ส่วนสถานที่ที่จะจัดพิธีถวายดอกไม้จันทร์นั้นเราได้นำเสนอกันไปอย่างต่อเนื่องแล้วนะคะ
ในช่วงแรกนี้เราจะนำเสนอเพิ่มเติมอีกสามจังหวัดนั่นก็คือจังหวัดแพร่มีทั้งหมดแปดจุด
พยาว แปด จุดนะคะ และปิดท้ายที่ภูเก็ตอีก สาม จุด

ขอเชิญชาวจังหวัดแพร่ร่วมถวายดอกไม้จันทร์ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ได้ที่จุดถวายดอกไม้จันทร์ทั้งแปดจุด
ได้แก่ สวนสุขภาพเฉลิมพระเกียรติ รเก้า
วัดพระธาตุสุโธนมงคลคีรีสามัคคีธรรม
สนามหน้าที่ว่าการอำเภอสูงเม่น วัดศรีดอนคำ
สนามหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลร้องกวาง
สนามหน้าที่ว่าการอำเภอสอง วัดใหม่กลาง และวัดแม่คำมี
โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา เก้า นาฬิกา
จังหวัดพยาวมีจำนวน แปด จุด
หลังเทศบาลเมืองพยาว วัดโพธาราม โรงเรียนปง รัชดาภิเษก
สนามหน้าที่ว่าการอำเภอภูซาง สนามโรงเรียนเชียงม่วนวิทยาคม
สนามหน้าที่ว่าการอำเภอดอกคำใต้ สนามหน้าที่ว่าการอำเภอจุน
และหน้าที่ว่าการอำเภอภูกามยาว โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา
จังหวัดภูเก็ตมีจำนวน สาม จุด ประกอบด้วย สวนสาธารณะสะพานหิน อำเภอเมือง
วัดอนุภาษกฤษฎาราม หรือวัดเกตโฮอำเภอกะทู้
และวัดเทพวนาราม อำเภอถลาง โดยจะเริ่มตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกา